คนรู้จักผมนี่

คือตัวผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุเนี่ยเขา
เข้าใจว่าไอ้มอเตอร์ไซค์นั้นเป็นของคนรู้จักเขา
ก็เลยขอยืมไปก่อนเดี๋ยวเอามาคืน

คุมตัวนายสมฤทธิ์โสมักเกตรินอายุสามสิบสี่ปี
คุมตัวมาชี้จุดที่เขาก่อเหตุ
ฉกมอเตอร์ไซค์ที่ถนนเลียบคลองชลประทานครับ
เจ้าของมอเตอร์ไซค์เนี่ยชื่อภัยรัฐ

เจ้าของรถเนี่ยกลั้นอารมณ์โกรธไม่อยู่ครับ

ตัวงอเลยนะตำรวจต้องรีบห้ามกันพันละวันเลย
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้เองครับตอนที่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น

ระหว่างทางรถสมฤทธิ์มันไปติดลมไปต่อไม่ได้ครับ

หาเท่าไหร่หาไม่เจอแต่ที่เจอเนี่ยเจอมอเตอร์ไซค์จอดอยู่

สมฤทธิ์ไม่รู้ยังไงนะเขาเข้าใจว่ามอเตอร์ไซค์คนรู้จักนี่หว่า

ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจะไปตามหาเพื่อนมาช่วยเข็นรถ
ขณะเดียวกันเจ้าของมอเตอร์ไซค์
เจ้าของมอเตอร์ไซค์อย่างภัยรัฐเนี่ยที่หาปลาอยู่ในคลองชลประธานครับ

มีคนไปบอกพี่ภัยรัฐบอกเฮ้ยนี่ไงภัยรัฐ
เห็นมีคนขี่ออกไปทางตัวเมืองพิมาย
พี่ภัยรัฐเจ้าของมอเตอร์ไซค์ตัวจริงก็เลยโทรแจ้งตำรวจครับ

มาเจอตัวคนก่อเหตุก็คือสมฤทธิ์นี่แหละ
สมฤทธิ์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอยู่ตรงแถวโรงฆ่าสัตว์เก่าแล้ว

ตำรวจก็เลยแสดงตัวจับกลุ่มมาสอบสวนแล้วก็ทำแผนชี้จุดตรงนี้
สมฤทธิ์ยอมรับว่าอ้าวสมฤทธิ์นะ
ไม่ใช่แค่เอามอเตอร์ไซค์ไปแล้วล่ะเขาเสพยามาด้วย
รับเฉยเลยว่าเสพยามาแต่ไม่ได้ตั้งใจจะขโมยมอเตอร์ไซค์นะ
ตำรวจก็เลยตั้งข้อหารักทรัพย์และเป็นผู้ขับขี่รถ
แล้วเสพยาบ้าส่งตัวพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปครับคุณผู้ชมฮะ
สรุปว่าสมฤทธิ์ไม่ได้รู้จักกับภัยรัฐเลยครับ